กันที่หนึ่งสาวคนนี้ดีกว่าค่ะไอซ์ปรีชยานะคะ
บอกเลยว่าก่อนหน้านี้วุ่นวายเรื่องเว็บไซต์กุข่าวปลอมมา

แต่ว่านอกจากเรื่องนั้นเราก็อยากรู้จริง
พักนี้นะเอ๊ะดูไม่ค่อยหัวใจกระชุ่มกระชวยเท่าไหร่เลย
โดยเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าตอนนี้โสดสนิทค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อยากจะให้ชีวิตตัวเองนั้นไปโฟกัสที่เรื่องของงานมากกว่า
พร้อมบอกด้วยนะว่าเรื่องความรักถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวมันก็มี
หากมีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ก็ไม่วายนะหยอดทิ้งท้ายว่าถ้านุ่มคนไหนสนใจ
ให้รู้ไว้นะจ๊ะว่าตอนนี้ไอซ์โสดสนิทค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเธอกันนะจ๊ะ ไม่ทราบอนาคตเลยอะค่ะ คือตอนนี้ยังไม่รู้เลยจะมีแฟน
ไม่ใช่คือตอนนี้เราโสดเราโสดแล้วเราก็แบบว่าไม่ได้มองหาใครเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าถ้าโอกาสมันไม่ได้เหมาะเจาะ อันนี้มันมันเกิด
ก็จีบได้เนอะ
นะควงผู้จัดการคนใหม่มาเปิดตัวด้วยค่ะ เห็นหน้าแล้วไม่ต้องคิดเยอะนะคะว่าใครก็น่าคุ้นๆจ้ะก็พี่โกโก้นะคะอดีตผู้จัดการส่วนตัวของสาวปูปรายานั่นเองค่ะค่ะ ค่ะ
นะก็บอกเหตุผลมาว่าแบบนี้ค่ะในการมาร่วมงานกันนะ
เป็นเพราะว่าเธอต้องการให้คุณแม่พักหน่อยนะ
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยทำงานมานานค่ะ

เธอก็อยากให้คนที่มีประสบการณ์มาช่วยดูแลค่ะ

เพราะว่าอย่างถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์อย่างนี้

แต่ถ้าเกิดมีคนดูแลมันก็ดีอะค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกเราอยู่ในค่ายค่ะ

พอเราออกมาเราก็เหมือนกับว่าเดินไม่ค่อยเป็นอะเนาะ

แล้วก็เออโอเคได้ลองคุยดู
เดี๋ยวนี้นักแสดงเขาก็เปลี่ยนมาเป็น

จะต้องมีคนที่มีประสบการณ์มาคอยดูแลนะ

ต้องบอกว่าคร่ำวอร์ดอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วนะคะ

ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะคะช่วงนี้พัก